ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศด้วยเช่นเดียวกันมันเป็น
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากนักเรียนชายที่พกปืนนะคะ
แล้วไปเจอกับคู่อริก็มีการท้าทายกันปรากฏว่า
ไปโดนอวัยวะเพศได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซานะคะได้รับแจ้งเหตุนักเรียนชายอายุสิบหกปี
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ได้รับบาดเจ็บถูกอาวุธปืนลั่นใส่บริเวณอวัยวะเพศ
แล้วก็มีนักเรียนชายอายุสิบสี่ปีถูกกระสุนปืนยิงใส่น่องซ้าย

บอกว่าตนเองกับผู้บาดเจ็บอีกสองคนก็ขี่ซ้อนสามกันมา
คือมีนักเรียนสามคนอายุสิบแปดเป็นคนขี่
อายุสิบหกนั่งตรงกลางอายุสิบสี่ซ้อนท้ายสุดนะคะ
ระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเนี่ยก็เจอเด็กนักเรียนอาชีวะ

ตอนนั้นเนี่ยอาวุธปืนที่พกมาเกิดลั่น
แล้วก็ไปโดนอวัยวะเพศจนกระสุนทะลุไปถูกน่อง
น้องอายุสิบสี่ปี สิบสี่ ปีค่ะ
เจอนักเรียนอาชีวะนะครับ

นะครับ ก็ โกรธกันนะครับ
แล้วก็แยกย้ายกันไปทีนี้ขากลับโรงเรียนมาถึงถนนมรุโก

ก็ เกิดอุบัติเหตุปืนลั่นขึ้น
ทำให้เพื่อนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ มีคนได้รับบาดเจ็บตัวเองก็เอาปืนไปซ่อน คือ

ประเด็นเด็กนักเรียนแล้วพกปืนแบบนี้
มันก็น่าตกใจแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ก็น่าตกใจแต่ปรากฏว่าตำรวจ
หลังจากควบคุมตัวเด็กนักเรียนอายุสิบแปดปีไปค้นบ้านพักเนี่ย
ก็เจอปืนอีกหลายกระบอกเลยค่ะคุณกาย
ปืนปากกาจุดสามแปดที่เด็กอายุสิบสี่ฝากไว้หลังเกิดเหตุ
นี่กระบอกหนึ่งแล้วแล้วยังมีปืนแบล็งกันดัดแปลงอีกหนึ่งกระบอก
ลูกกระสุนปืนจุดสามแปดและกระสุนปืนลูกซองยาว
กระสุนแบงค์กันอีกจำนวนหนึ่งด้วย

เนี่ยค่ะมีปืนไว้ในครอบครองมีกระสุนด้วย
ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานและดำเนินคดีกับเด็กนักเรียนทั้งสามคน
ในความผิดฐานครอบครองอาวุธปืน
และนำพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ